หนึ่งเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าเขาเจอคนเนี่ยบุกเข้ามาในบ้าน

คือเจ้าของบ้านบอกเป็นจอมโจรชิสุกะหรือเปล่าค่ะอ่า

โนบิตะซิซุกะนี่นะ
เพราะว่าเขาแต่งตัวแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่บุกเข้ามาในบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพนะฮะ
ตอนที่บุกเข้ามาในบ้านแล้วก็จับได้เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวลักษณะแบบนี้ครับ
พี่ก็เดินมาไกล ถ้าเกิดว่าของน้องหายรับรองโทรพี่ได้เลยค่ะ ผมจะโทรหาพี่ได้ยังไง พี่ต่อยพี่ไง พี่พี่พี่ขอสาบานไม่มีตังค์อะค่ะ
ก็ อย่าอย่าพาพี่เข้าคุกเลยนะคะ

อยากให้น้องไปส่งที่บ้านด้วยค่ะ ไม่พี่เข้ามาพี่เป็นจุดประสงค์อะไรครับ
พี่มาหาเพื่อนกระแตค่ะ เอาดีๆพี่ ค่ะ
จริงๆค่ะพี่สาบานพี่ไม่ได้เข้าตั้งใจมาขโมยของค่ะ พี่ไม่ได้อะไรไป

ก็พูดแบบวกวน

ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านถ่ายเอาไว้
แล้วตอนจะขึ้นนอนเนี่ยได้ยินเสียงแปลกอยู่แถวครัว
ทีแรกก็คิดว่าเออสงสัยเพื่อนลงมาหรือเปล่า
พอไปดูเอ้าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ

แต่ดูแล้วอายุก็วัยกลางคนแล้วล่ะ
ในชุดเหมือนกับการ์ตูนญี่ปุ่นซิซูกะนี่นะฮะ
แอบเข้ามาทางประตูหลังบ้านทางห้องครัวครับ
ก็เลยจับตัวไว้นะพอจับได้ก็อย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้
พูดจาวกวนโกหกไม่หยุด
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มารับตัวไป
แล้วก็กลับมาเช็คที่บ้านโอ้โหที่บ้านหลังบ้านมันมีกำแพงที่เป็นรู
รูมันก็แหมมันก็ใหญ่หน่อยนะ ตัวคนก็อาจจะมุดเข้ามาได้
แต่เข้ามาทำไมเนี่ยคือในมือเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือของเขาที่คว้าไปแล้วหูฟังด้วย
แต่ตัวเองบอกไม่ได้ตั้งใจขโมยนะเนี่ยถ่ายรูปไว้ก็ได้อย่าทำอะไรเลยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะฮะ
แต่ก็ให้ตัวตำรวจไปเรียบร้อย ให้ตำรวจไปดำเนินการต่อ
ทีแรกก็คิดว่าเออสงสัยเขาอาจจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า
เลยบอกตำรวจว่าไม่ติดใจเอาความเพราะทรัพย์สินเนี่ยมันยังไม่ได้หาย
เนื่องจากมาเห็นก่อนแต่เห็นว่าท่าทางพูดจาอะไรแบบมันดูไม่ปกติอะ
เพื่อนบอกว่าเอ๊ะหน้าคุ้น เคยเป็นข่าวคนดังในข่าวหรือเปล่าเจ๊หง บอกเขาเป็นคนดัง
ตัวในคอนโดอะค่ะนี่ฮะ
แล้วเธอก็ไม่ยอมให้ใครมาแยกหมาไปจากเธอแล้วก็ตั้งชื่อแต่ละตัวนี่แบบโอ้โห
อ๋อแล้วคนเดียวกันเหรอคะ อ๋อ คนเดียวกันฮะ

เมื่อสิงหาคมเพิ่งมีข่าวว่าเอาพิษบูตัวหนึ่งที่เธอเลี้ยงเอาไว้เนี่ยชื่อภูริดาเนี่ย
คือมันตายแล้วเก็บเอาไว้ในรถจนแบบขึ้นอืดอะ
จำได้เราก็เล่าข่าวนี้ไปอะเนาะ
เนี่ยสุดท้ายเนี่ย บุกเข้าบ้านเขาเมื่อคืนนี้
นี่ฮะคือทางคุณคเชนเลยบอกว่าพอมาจำได้แบบนี้เนี่ย
เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้ที่ท้องที่ในบ้านนะฮะเป็นสพปากคลองรังสิตนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้บอกไม่ติดใจเอาความคิดว่าเป็นคนที่แบบ
อาจจะสติไม่ค่อยดีอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่พอเป็นคนในข่าวแบบนี้แล้วก็เคยมีเรื่องมีราวอยู่หลายครั้งหลายหนเนี่ย
ก็เลยว่าจะไปแจ้งความเอาไว้ก่อน